ถามกันเข้ามาเยอะถามกันมาล้นหลามมาก
ว่าวันนี้ไม่มีข่าวต้นตะเคียนเหรอ
มีสิ เล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมเจ้าของบ่อปลาที่จังหวัดฉะเชิงเซา มีไหมฮะ
ไปว่าจ้างรถแทรคเตอร์มาไถปรับหน้าดิน
ปรากฏว่าขุดไปขุดมาไปเจอต้นตะเคียนค่ะ
ความยาวยี่สิบสองเมตรนะ
เอาไปก่อนเลยละกันสัดส่วนรูปภัณฑ์สันธารของต้นตะเคียนต้นนี้นะคะ
ตะเคียนขนาดใหญ่นี้ค่ะถูกขุดพบในบริเวณกลางบ่อปลา
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลหอมสินอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา

คุณสุชานันนรภัยอายุ สี่สิบสี่ ปีเจ้าของบ่อปลาเล่าบอกว่า
เช่าพื้นที่ตรงนี้แปดไร่เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งมานานหลายปีแล้ว
ปกติเลี้ยงปลาและเลี้ยงกุ้งสลับกันไป
กระทั่งปีนี้พอจับปลาขายเสร็จปุ๊บ
ก็ตากบ่อจนแห้งแล้วก็ว่าจ้างรถแทรคเตอร์มาไถปรับหน้าดิน
ระหว่างไถดินอยู่นั้นคนขับรถก็บังเอิญไปขุดเจอ
ตะเคียนขนาดใหญ่สักประมาณสามคนโอบ
วัดความยาวได้ยี่สิบสองเมตรนะคะ
แล้วในการเคลื่อนย้ายเนี่ยต้องว่าจ้างรถแบ็คโฮเพิ่มอีกหนึ่งคันด้วยนะ
เพราะว่าต้นตะเคียนเห็นไหมมันใหญ่นะ
ช่วยกันลากต้นตะเคียนขึ้นมาจากบ่อดิน

จึงนำต้นตะเคียนไปวางไว้ที่จุดที่จัดเตรียมไว้
เพราะเชื่อว่าน่าจะให้โชคให้ลาบ

เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อครอบครัวและตนเองต่อไปนะ
โอ้ใหญ่ ค่ะ ยาวจริง